คุณผู้ชมครับหนึ่งในองค์ประกอบสำคัญ
เนื่องในพระเจ้าพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพล

นั่นก็คือการแสดงมหรสบที่บริเวณหน้าพระเมรุมาตรนะครับ

หนึ่งในการแสดงมหรสบก็คือการแสดงโขนเรื่องรามเกียร

นั่นคือชุดพระรามข้ามสมุทรชุดยกรบ
และชุดรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
โดยทางสำนักการสังฆีตกรมศิลปากร
เตรียมความพร้อมไว้อย่างเต็มที่

เราจะไปติดตามการซ้อมในครั้งนี้จากรายงานครับ
การแสดงโขนหน้าพระที่นั่งทรงธรรม
เนื่องในงานพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
บรมนาถบพิตรเรื่องรามเกียรติ์
ชุดพระรามข้ามสมุทรยกรบ
รำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ดำเนินเหตุการณ์สำคัญตอนที่พระรามยกไพร่พลไปทำสงครามกับทศกัณฐ์

เหล่าเทวดานางฟ้าจึงต่างพากันออกมาระบำรำฟ้อน
ถวายสะดุดีสันเสริมพระบารมีถวายพระพรชัย

ทรงประกอบพระราชกรณียกิจนานับประการ

เพื่อให้ประชาชนชาวไทยมีความสุขสงบร่มเย็น
ในส่วนของการรำถวายสะดุดีนี้
ใช้ผู้แสดงจำนวน แปดสิบเก้า คน
ตามพระชนมพันศาของในหลวงรัชกาลที่เก้า
โดยนักเรียนนักศึกษาและข้าราชการ
จากวิทยาลัยนาฏศิลป์ สิบสอง แห่งทั่วประเทศ
รวมถึงสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์
แบ่งตัวละครออกเป็นพระอินทร์และเทวดานางฟ้า สี่สิบสี่ คู่

นายเกษมทองอาราม ผู้เชี่ยวชาญนาฏศิลป์ไทย
วิทยาลัยนาตสินในธรรมนองเพลงระบำอู่ทอง
เพื่อรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน
ด้านนักศึกษาสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์
ผู้รับบทตัวนางในการแสดงชุดนี้
เผยถึงความยากของท่ารำ
ว่าถึงแม้จะไม่ใช่ท่าที่ยากมากนัก
แต่หากต้องรำให้พร้อมเพลียงกันทุกคน

และสำหรับเธอเองรู้สึกภูมิใจ

เป็นครั้งสุดท้ายก็ตาม
การรำครั้งนี้หนูก็ได้รับบทบาทเป็นตัวนางค่ะ
ซึ่งเป็นการรำที่เหมือนกันหมดเลยค่ะ
เหมือนเป็นการรำที่ร่วมใจรำส่งพระองค์ท่านค่ะ
ถ้าในระดับความยากของท่ารำก็จะไม่เท่าไหร่ค่ะ
แต่ว่าการที่คนจำนวนเยอะค่ะ
กว่าคนมารำด้วยกันมันจะยากตรงที่ความพร้อมค่ะ
การรำให้เป็นหนึ่งเดียวจะยากมาก
อันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้มารำในงานของในหลวงราชการที่เก้านะคะ
ซึ่งถึงจะเป็นตอนที่พระองค์ได้สวรรคตไปแล้ว
แต่ว่าเราก็ยังภูมิใจคือไม่ใช่ใครจะมารำก็ได้
แต่เหมือนเราเป็นหนึ่งที่ได้รับคัดเลือกแบบนี้ค่ะก็ดีใจ
เช่นเดียวกับข้าราชการนาฏศิลป์ชำนาญงานสำนักการสังคีต
กรมศิลปากร กระทรวงวัฒนธรรม ผู้รับบทพระอินทร์
ที่เคยมีโอกาสถวายงานต่อหน้าพระพักตร์ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ในงานต้อนรับพระราชอาคันตุกะณลานหน้าพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท
ในพระบรมมหาราชวัง เผยถึงการได้รับหน้าที่อันทรงเกียรติในครั้งนี้
คือความภูมิใจสูงสุดของชีวิต
เคยสมัยตอน เจ็ดแปด ปีที่แล้วรับรับคันตุกะที่ลานจักรีมหาประสาทในพระบรมมหาราชวังครับ
อันนี้เรารู้สึกแบบ ตื้นตันใจแล้วก็เหมือนได้ส่งท่านเป็นครั้งสุดท้าย
เราก็ไม่อยากให้มันมีแต่ก็ถ้าสมมุติได้ทำก็อยากจะทำให้เต็มความสามารถที่สุด
ถือว่าเป็นความภูมิใจสูงสุดครับทั้งที่เคยไปแสดงต่างประเทศ
ทั้งที่เคยแสดงตัวละครใหญ่ที่ต่างประเทศโขน
ผมรู้สึกว่าครั้งนี้เป็นเกียรติแล้วก็ความภูมิใจมากครับ
รจนาพวงประยง ศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง นาฏศิลป์ไทย และละคร พศ สองพันห้า
หนึ่งในผู้เชี่ยวชาญผู้ควบคุมดูแลการแสดงชุดนี้ เผยว่า แม้จะอยู่ในช่วงเวลาแห่งความโศกเศร้า
แต่อีกด้านหนึ่งก็ถือเป็นความภาคภูมิใจที่ครั้งหนึ่งในชีวิตเคยมีโอกาสได้ถวายงานในหลวงรัชกาลที่
เก้า คำร้อง ลีลาท่าทางเนี่ยมันบ่งบอกถึงความในใจ ของเราที่เราแปลออกมาเป็นภาษาท่าเป็นภาษาท่าของศิลปะเป็นตัวแทนของพวกประชาชนทุกคน
ความพร้อมเพลียงความหมายท่าใหญ่ทั้งหลายนี่มันเป็นปัจจัยที่ดีที่สุด
ภูมิใจมากแต่ไม่อยากให้เกิด
ภูมิใจมากที่ได้ ที่ได้รับใช้ท่าน
เราก็เปลี่ยนจากความเศร้าเป็นความดีใจว่า
ท่านคงเหนื่อยมากแล้วท่านก็เสด็จไปอยู่บนสวรรค์
แล้วก็มองดูพวกเรากัน
การแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ชุดพระรามข้ามสมุทรยกรบ
รำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
จะจัดแสดงบริเวณหน้าพระที่นั่งทรงธรรม
ในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร